แต่ว่านับวันไปนับนาทีไปตอนนี้ดูเหมือนว่าจิ๊กซอที่พยายามต่อมันจะสมบูรณ์แบบมากขึ้นโดยเฉพาะบุคคลนี้ที่มีการเปิดตัวมาล่าสุดคุณผู้ชม
ยิ่งทำให้ทางด้านของเพื่อไทยมั่นใจเหลือเกินนะครับว่าณวินาทีนี้น่าจะได้ไปถึงสามร้อยสิบที่นั่งไม่น่าจะต่ำไปกว่านี้
อะไรทำให้มั่นใจขนาดนั้นติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
อยู่นั้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเรื่อย
และเมื่อชิ้นส่วนสำคัญอย่างนายเศรษฐาทวีสินมาเติมช่องที่ยังว่างอยู่ ก็เรียกได้ว่าเกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
แต่ถึงเวลานี้ดูเหมือนตัวเลขนั้นจะน้อยเกินไปเสียแล้ว
เพราะหลังจากที่ลงพื้นที่ปราศัยอย่างต่อเนื่องในหัวเมืองต่าง
และการตอบรับจากแฟนคลับทำให้มั่นใจว่าตัวเลขจะขยับไปอยู่ที่ สามร้อยสิบ เก้าอี้
จะเป็นไปได้หรืออะไรทำให้มั่นใจขนาดนั้น
นี่อาจเป็นคำถามที่หลายคนตั้งข้อสงสัย
เพราะเรามีความมั่นใจมากว่าเราผ่านจุดสองร้อยห้าสิบเสียงขึ้นมาแล้วครับ
หมุดหมายที่สองเราต้องได้อำนาจจากพี่น้องประชาชน สามร้อยสิบ เสียงขึ้นไปครับพี่น้องครับ
ก่อนหน้านี้พวกเขาอาจจะไม่มั่นใจมากเท่านี้
แต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกวันทุกวินาที
รวมถึงการเปิดตัวนายเศรษฐาอย่างถูกจังหวะ
ทำให้พวกเขาเชื่อว่าหมดเวลาของอีกฝ่าย
แต่คู่แข่งสำคัญอย่างพักอื่นก็คงจะไม่ปล่อยให้คะแนนเสียงไหลไปที่เพื่อไทยอย่างง่ายดาย
กระตุกต่อมความกลัวบอกว่าหากไม่มีรัฐประหารในวันนั้น
วันนี้จะสงบหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้
ทุกอย่างมันจะพัฒนาได้ประเทศนี้ต้องสงบเรียบร้อยมีความสุขคำว่า
สุขก็คือไม่มีเรื่องความรุนแรงเกิดขึ้นในทำนองนี้

ผมเคยพูดไปตั้งนานแล้วว่ามันมันครั้งสุดท้ายแล้วทั้งรถ

มันอยู่ที่พวกเราแหละจะช่วยกันได้ยังไง

ผมก็ไม่รู้มันจะแก้ปัญหาด้วยอะไรไม่รู้ไงเพราะผมไม่เกี่ยวแล้ว เลือกตั้งครั้งนี้ชัดเจนแล้วว่ายังเป็นการต่อสู้ระหว่างกลุ่มอนุรักษ์นิยมกับกลุ่มเสรีนิยมณเวลานี้ยังไม่มีใครบอกได้ว่าผู้ชนะจะเป็นฝ่ายไหน
เพราะการเมืองสามารถเปลี่ยนไปได้ทุกวินาทีก้าวพลาดตาเดียวแพ้ทั้งกระดานก็มีให้เห็นมาเยอะแล้ว